นวลเจ้าเอ๋ยทะเลกว้างใหญ่ เห็นเพียงแต่ขอบฟ้าไกล
คุณผู้ชมครับในระยะนี้ใครที่ไปตามสถานตักอากาศต่าง
คงได้เห็นฝูงนกจากแดนหนาวเนี่ยนะครับ
ทยอยบินมารับไออุ่นในบริเวณประเทศไทยของเราครับแน่นอน
หลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศในเมืองไหนของเราก็จะเริ่มหนาวเย็นขึ้นนะครับ
เห็นผลชัดเจนก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับ
ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะประกาศให้วันพรุ่งนี้
เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างจากวันนี้

คุณผู้ชมนี่คือสถานการณ์ฝนในช่วงที่ผ่านมานะครับ
เป็นกลุ่มฝนที่มีการก่อตัวขึ้นแล้วก็มีการพัดขึ้นไปปกคลุมบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
อ่าวไทยอ้อมมาแล้วก็ไปปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ดังนั้นจะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาคกลางตอนล่างและภาคเหนือมีฝนเยอะเป็นพิเศษ
ซึ่งก็เป็นผลพวงจากกระแสลมระดับสูงนะครับ
กิโลเมตรนี้จะสังเกตว่ามีการ เคลื่อนที่มาแบบนี้แล้วก็วกขึ้นไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
นี่คือกระแสลมระดับสูงแต่ว่ากระแสลมระดับล่างครับ
สังเกตว่านี่คือวันนี้นะครับกระแสลมอาจจะยังไม่แรงมากเท่าไหร่
แต่ว่าถ้าหากเราดูวันพรุ่งนี้นะครับจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ
สีเขียวมีสีเข้มขึ้นแล้วก็พัดปกกลุ่มเมืองไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้แรงแบบนี้ก็คือพายุลูกนี้นะครับ
พายุอูตูนั่นเองนะครับพายุลูกนี้มีอิทธิพลเป็นระดับซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนะครับ
จึงสามารถที่จะดึงลมหนาวออกมาได้ค่อนข้างเยอะพอสมควร
ทีนี้พายุลูกนี้น่าสนใจเลยทีเดียว
คาดการณ์แบบนี้นะครับว่าจะอยู่ในทะเลถึงวันที่สามสิบเอ็ดเลยทีเดียวนะครับ
ยาวนานต่อเนื่องเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนคุณผู้ชมดูสีแดงๆสีม่วงๆดีๆนะครับ
ค่อยมีการแผลลงมาการแผลลงมาแบบนี้ถือว่าเป็นปาการเป็นกำแพงสำคัญทำให้พายุไม่เคลื่อนที่ขึ้นสู่ฝั่งนะครับ
แล้วก็ทำให้บริเวณประเทศของเรานั้นหนาวขึ้นด้วย
ทีนี้พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวไปดูในแต่ละพื้นที่แต่ละภาคกันหน่อยนะครับว่าอากาศนั้นจะหนาวเย็นแค่ไหนจุดไหนยังคงต้องระวังฝน
มาดูภาคเหนือก่อนนะครับภาคเหนือเนี่ยนะครับอย่างที่บอกเลยครับว่าบางจุดบางพื้นที่อาจจะยังมีฝนอยู่นะครับ
จังหวัดที่ต้องระวังก็ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางนะครับต่ำสุดบนยอดดอยแปดองศานะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับต่ำสุดในวันพรุ่งนี้บนยอดภูเนี่ยนะครับแปดองศานะครับอุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ภาคกลางเนี่ยนะครับจังหวัดที่ต้องระวังฝนก็คือราชบุรีนครปฐมกาญจนบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับ
ภาคตะวันออกจุดที่ต้องระวังฝนอยู่ก็คือชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจุดที่ต้องระวังฝนเป็นพิเศษก็คือประจวบคิริขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนะครับ
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนตกอาจจะสูงประมาณ สอง เมตร
ส่วนฝั่งอันดามันจุดที่ต้องระวังฝนก็คือระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่นะครับ

กรุงเทพมหานครยังคงมีฝนอยู่นะครับเพราะว่าเป็นจุดแนวปะทะพอดี
ระหว่างอากาศชื้นที่เข้ามาปกคลุมก่อนหน้านี้
ที่จะไปปะทะกับอากาศเย็นที่หลังจากนี้ค่ำคืนนี้จะแผ่ลงมานะครับ
จึงทำให้มีลักษณะของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น
นี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ทั้งหมดนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ